อีกหนึ่งเครื่องประกอบสำคัญที่จะใช้ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษคือเครื่องแขวนนะคะ
เครื่องแขวนก็ถือเป็นงานหัตถสินไทยที่มีความสำคัญแล้วก็มีความงดงาม
ครั้งนี้ค่ะเครื่องแขวนเป็นเครื่องแขวนโครงดาวของโรงเรียนสตรีวัดระคัง
ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
ซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยก็จะจัดมอบให้กับกองทัพเรือ
นำไปประดับคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ในการถวายพระราชอิสริยยศเครื่องราชูปโภคตามแบบโบราณราชประเพณีนะคะ

ริบบิ้นสีแดงขนาดพอเหมาะถูกนำมาพับเป็นดอกคา
ด้วยความประนีตงดงามตามแบบฉบับงานหัตถสินไทย
ดอกคาแต่ละดอกจะถูกหุ้มด้วยเปลือกดอกรักที่ทำมาจากผ้า
และคั่วชะบาประดิษฐ์ที่ครั้งนี้เพิ่มความสวยงามให้พลิ้วไหวเหมือนดอกไม้จริง
ด้วยการนำผ้าสีเขียวที่ตัดแต่งอย่างบรรจงมาหุ้มทับ
ชิ้นงานแต่ละชิ้นทั้งดอกรักอุบะขาเดียวทัดหูดอกสีแดงและสีเหลือง
ที่จัดทำโดยคณะครูและนักเรียนจะถูกนำมาร้อยประดับตกแต่งบนโครงดาวหกแฉก
ที่ถือเป็นเอกลักษณ์เครื่องแขวนของโรงเรียนสตรีวัดระคัง
และเพิ่มความงดงามยิ่งขึ้นด้วยการเย็บดิ้นสีทอง
แขวนหรือพวงกลางขนาดยี่สิบแปดนิ้วที่ประดับตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
จะถูกนำมาผูกเข้ากับมาลัยที่มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนิ้วเส้นรอบวงสิบแปดนิ้ว
แกนในของมาลัยตัดเย็บด้วยผ้าตาดสีเหลืองทองยัดด้วยนุ่นเพราะมีน้ำหนักที่ดีและคงทน
จากนั้นปักด้วยดอกรักเทียมลายสี่ก้านสี่ดอกคลุมอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อประกอบสองส่วนเข้าด้วยกันก็จะได้มาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ที่จะอันเชิญไปเทียบที่ท่าราชวรดิตในการถวายพระราชอิสริยยศ
เครื่องราชูปโภคตามโบราณราชประเพณีในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า
เป็นเวลานานถึงหกสิบปีแล้วที่โรงเรียนสตรีวัดระคัง
รับผิดชอบจัดทำมาลัยประดับคอเรือพระที่นั่งในพระราชพิธีสำคัญต่าง
รูปแบบที่จัดทำได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
และครั้งนี้มีครูปรานีเขียวฉลัวครูชำนาญการพิเศษ
ที่เคยถวายงานจัดทำมาลัยประดับคอเรือพระที่นั่งมาตั้งแต่ปี สองพัน
รับหน้าที่ถ่ายทอดงานหัตถศิลป์
เราก็จะมีพวงดอกไม้ในในส่วนของหกมุมตรงนี้นะคะ
เราก็จะเป็นลักษณะที่ที่เราจะร้อยไม่เหมือนใครค่ะ
พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะ รู้เลยว่านี่คือ ของโรงเรียนสตรีวัดระฆังเราค่ะ
อกจากความสวยงามและโดดเด่นของศรีมาลัยแล้ว
สิ่งที่ครูปรานีเน้นย้ำกับนักเรียนทุกคนที่ได้ร่วมลงแรงทำงานฝีมือในโอกาสสำคัญนี้
คือการทำด้วยความประนีตเรียบร้อยเพื่อให้งานมีความแข็งแรงคงทน
สามารถรองรับแรงลมขณะที่เรือพระที่นั่งลอยล่องอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้
เพียงแค่มาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระคังยังได้จัดทำเครื่องแขวนประดับบุษบก
แม้จะเป็นชิ้นงานที่ยากสำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา
แต่สุจิราบุญสง่าก็บรรจงร้อยดอกรักประกอบชิ้นงานด้วยความตั้งใจ
ก็ยากค่ะ แต่จะใช้เวลามากกว่าค่ะ
จะใช้เวลานานในการทำค่ะ
เพื่อความปรานีตของชิ้นงานด้วย
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่มีส่วนช่วยในงานสำคัญครั้งนี้ค่ะ
มาลัยประดับคอเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์และเครื่องแขวนประดับบุษบก

หัตถสินไทยทั้งสองชิ้นนี้ถือว่าเป็นเกียรติและความภูมิใจของคณะครูอาจารย์
และนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระคังทุกคน
ที่ได้มีส่วนในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ในแผ่นดินรัชสมัยรัชกาลที่สิบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน